คุณผู้ชมยังจำได้ไหมคะทริปคชาพาพาไปมูทูเวียงจันทร์
ธุพี่แจ๊คไปเนี่ยทริปนั้น
ที่พี่แจ๊กกะรีนไปทำบุญกับพี่มดดำเมื่อตอนต้นปีนะคะ
คือทริปนั้นเนี่ยมีดาราคนสนิทของพี่มดดำไปด้วยหลายคน
หนึ่งในนั้นคือคุณพลอยค่ะแล้วคุณผู้ชม น้องรัก

อันดับหนึ่งละครไทยในตอนนี้ไปเลยค่ะ

เตรียมตัวไปแก้บนทันทีค่ะ

ทำพิธีส่งน้ำให้องค์พระพิคเนตที่บ้าน

คือหนุ่มพ้อยติดงานที่ประเทศจีนค่ะ
เลยไม่ได้ไปด้วยยังไงก็ตามแต่

บอกว่าพอยเคลียร์คิวเสร็จก็มาไหว้ด้วยนะ
แกจะได้เฮงค่ะ เดี๋ยวนะนี่นี่มูกันตอนตีสอง

ติดแค่ว่าเลิกดีของพี่มดดำ

บางวันผมก็มาไหวนะครับ

วันไหว้พระพิคเนตไม่เห็นพอยต์อะ อ๋อ

ครับ แล้วมันจริงไหมที่แบบขอจนละครดัง

ขอพรให้เรามีความมั่นใจ

ขอด้วยและปฏิบัติด้วยตั้งใจด้วย